คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่หนึ่งความเชื่อละกันแต่อันนี้เป็นสายบุญก็แล้วกัน
สำหรับพี่ส้มเช้งสามช่าคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปทำบุญค่ะ
ก็เลยเก็บภาพมาฝากเราด้วยกันแล้วกันขอบคุณจริงนะคะ
เพื่อเปิดโชคแล้วก็เปิดขุมทรัพย์ที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม
ดูคุณดูเถอะพิธีมันดูยิ่งใหญ่อลังการหน้าขนลุกอยู่นะ
เออนะคะผมไม่ได้ไปคนเดียวไปกับพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันเต็มไปด้วยผู้คนที่ศรัทธาในองค์พญาศรีสัตนคราชจริงๆนะคะ
ก็เดินทางมาร่วมงานมากมายเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะพี่ส้มเช้งเนี่ยยังได้ร่วมรับถวายองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ
กับนางรำอีกหลายสิบชีวิตด้วยนะต้องบอกว่าลีลาการไร่รำของพี่ส้มเช้งเนี่ยสวยสดงดงามนะคะ
ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมงานบุญแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามพี่ส้มเช้งว่า
มีเลขสองกับห้าแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งแบบนี้เลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เราก็แค่ถามแต่เขาก็เออก็เห็นมาก็เล่าสู่กันฟัง
ในคลิปนี้พี่ส้มเช้งบอกว่าใครเปิดดูคลิปนี้ใครพบเห็นคลิปนี้

งั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่หน้าจอไทยรัฐตอนนี้ก็ คือรวยรวย ใช่ พรุ่ง นี้ ก็นี่ไงตามที่เขา บรรยายเลย

แล้วพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกเด้อจ้า
เออลองดูภาพกันให้ดีละกัน
ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะอันนี้เผื่อเป็นไอเดียก็แล้วกัน

เธอเนี่ยโพสต์คลิปที่มีคนมาทำการขอตัวเลขกับลูกชายในท้องเธอ
นี่ยัง ไม่คลอดนะเดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่คลอด ปก

ก่อนแล้วก็เอาลูกจับเลขหน่อย อันนี้เอาตั้งแต่ในท้องเลยคุณผู้ชมค่ะ โดย เธอบอกว่าขอเลขให้ป้าหน่อยนะลูกนะ พูดกันดีๆแบบนี้ละค่ะ เออ แล้วนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ เออ เออ
ก็ทำการเอาสลากตัวเลขที่อยู่ในถ้วยนะเอา

เล็กนั่นแหละนะเพื่อให้สลากนะมันหล่นลงมาจะได้เลขอะไรอันนี้คือวิธีแบบใหม่แบบสับเหมือนกันนะฉันก็เพิ่งเคยเห็น

ป้าขอเลขสามตัวตรง รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะออกมานะลูกนะไม่ใช่ หนูอยู่ออก มาตรงนี้ ป้าพูดผิดเลขออก มา โอ้ย เขาเสกครั้ง แรก เลข ออกมา เนี่ย เปิดดูก่อนดิเปิดดูก่อน เลขอะไร จับจับ ไม่หกก็เก้านะคะ ใช่
ใช่ อันนี้เลิศ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ทัน
กี่เล่นแล้วไหน แป๊บนึงนะ สี่

เลขหกเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้

เอามาวนแบบนี้
แล้วมันหล่นลงมาจริงด้วย

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ